คุณผู้ชมฮะมาดูเรื่องนี้กันก่อนเลยละกัน
ใครจะเชื่อใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลือเหล่านี้
อายุเจ็ดสิบแล้วนะแต่มาเต้นอย่างแข็งแรงจริง
ที่เห็นอยู่เนี่ยเจ็ดสิบอัพ
ยังแจ๋ว จริง
เอาจริงนะไม่ใช่คอนเทนต์ที่ว่าเอาหนุ่มสาวมาใส่วิก
ผมขาวแล้วก็มาเต้นกันนะ

ไม่ใช่ไปถึงไปดึงผมเขาบอกว่าไม่ใช่

ลูกหลานของคนในหมู่บ้านเนี่ย

เหล่าบรรดาแม่แม่ย่าย่ายายาย

เรียกได้ว่าออกมารวมตัวกันเต้นกับแก๊งลูกหลานที่มี

คงจะมีงานแบบว่าเป็นงานบุญงานรื่นเริงภายในหมู่บ้าน

เหล่าบรรดาแม่

โอ้โหไม่น่าเชื่อจะแข็งแรงได้ขนาดนี้
แล้วส่วนใหญ่เคล็ดลับความแข็งแรงของเหล่าบรรดาผู้สูงอายุเนี่ยนะฮะ

น้ำพริก น้ำพริกใช่ไหม ปลา
และที่สำคัญลูกหลานดูแลเป็นอย่างดีอย่างดีและมีอารมณ์ขัน

แล้วนี่ได้ออกกำลังกายขยับแข้งขยับขามีกวาดด้วยนะ
คุณยายข้างหลังขอกวาดพื้นที่เคลียร์พื้นที่ให้ตัวเองก่อน
จะได้มีพื้นที่โล่งในการออกสเต็ปได้